ไทยหรือเปล่า ไปกินแกงส้

ชินก็แสดงว่าอีนี่คงได้แต่ข้อมูล

ก็จริงกินไม่ได้มันก็จะเททิ้งมั้ง
เพราะไม่มีวาสนาได้กินแกงส้มดีๆของคนไทยที่ปรุงอย่างถูก
ต้องไม่ต้องไปสนใจการจัดอันดับมันดีมันไม่กินอยากกินคนไทยจะได้กินของดีที่สุดอร่อยที่สุดของบรรพบุรุษไปแคร์อะไรกับมัน สำหรับอาจารย์นะจะบอกให้คุณฟังรู้ว่าแกงส้มเป็นสุดยอดของอาหารเชิดชูสุขภาพ กินกันจริงๆคอเลสเตอรอลต่ำไขมันต่ำเอือฮึ ป็นแกงเป็นอาหารที่เชิดชูการใช้ผักตามฤดูกาล
คุณทราบไหมมะขามเปียกของไทยอะโด่งดังไปทั่ว Middle East ตะวันออกกลาง ยอดขายส่งออกปีหนึ่งเท่าไหร่มะขามเปียกเนี่ยเอามาใส่ในแกงส้มมันถึงจะหอมมันถึงจะอร่อยครับ
อย่ามาสรุปค่ะ ฉันเป็นคนไทยแก่เจ็ดสิบ ฉันไม่ยอมรับว่าแกงส้มของฉันยอดแย่
มันไม่เป็นธรรมเลยกับการที่มาไปกินแล้วมันมาบอกเป็นของไทย
นี่ถ้าเจอหน้านะฉันจะเอาแกงส้มดีๆนะใส่ปากมันให้มันสำลักตายไปเลย
มันจะได้รู้ว่าของดีมีบุญกินแล้วมันอร่อยแค่ไหน
คืออย่างนี้ค่ะคุณน้องค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มีความรู้สึกว่า
เขาอาจจะจัดอันดับในเชิงธุรกิจ ranking อะไรของเขาก็เรื่องของเขาเถอะ
แต่ในความเป็นจริงแกงส้มเป็นอาหารที่ดี พวกเรานะคะก็คงจะต้องเชิดชูแกงส้มกันมากขึ้น
ผักสดๆมะขามเปียกดีๆแล้วก็เนื้อสัตว์ดีมีคุณภาพ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าการที่เขาจัดอันดับว่าแกงส้มของเราเป็นอาหารยอดแย่
นั้นพูดได้คำเดียวเลยว่าหนึ่งถ้าเกิดมาไม่เคยกิน
สองไปเจอแกงส้มปลอม
ข้อที่สามเครื่องปรุงที่สำคัญนะคะคือน้ำมะขามเปียกอาจจะได้ไม่ดี
แสดงว่ามันต้องไปชิมแกงส้มปลาแล้วถ้ามันไปใช้ปลาคุณภาพไม่ดี
รับรองได้เหม็นคาวมากค่ะน้อง
ในในสามอนาคตจะดูแลเป็นอย่างสำคัญค่ะ
แล้วหนิพี่น้องกลุ่มใจรู้สึกแท่ครึ่งที่
ผมมีบัญชีจาทำให้เกิดขอบคุณได้

เวลาที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุด
ตอนที่สุดตอนที่สุด